คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราไปตรวจสอบเรื่องนี้มาให้ค่ะ
ที่เขาลือกันค่ะบอกว่าตลาดอาหารทะเลคลองสังเกตที่อำเภอ
เมืองจังหวัดชนบุรีเนี่ยนะโอ้โหพ่อค้าแม่ค้า
ไม่กล้าเปิดร้านกันตอนเช้ามืดปกติร้านต้องเปิดเช้ามืดในตลาดถูกไหม

เขาไม่กล้าเลยอะเพราะว่ามีคนที่เขาไปวิ่งไปอะไรแถวนั้น
เขาบอกว่าเห็นเด็กไปวิ่งเล่นอยู่หลังตลาด
แต่ชาวบ้านแล้วก็พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าเด็กจะไปวิ่งเล่นอยู่หลังตลาดได้ยังไง
หลังตลาดมันเป็นเหมือนกับเป็นป่าแล้วก็มีสารพระภูมิเก่ามีอะไรอย่างนี้ที่เขาไปทิ้งกันอยู่อะค่ะ
แล้วเด็กที่เขาเห็นว่ามาวิ่งเล่นคล้ายกับกุมารทอง
ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าหลังตลาดจะมีอย่างนี้มีสารพระภูมิเก่า
แล้วก็เนี่ยอย่างนี้เต็มเลย
แล้วคนที่เห็นเขาบอกว่าเด็กที่วิ่งเล่นแต่งตัวลักษณะคล้ายกุมารทองจริง
ไม่ใช่ลูกหลานใครแน่ นั่นน่ะสิก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ
แต่เขาลือกันจนพ่อค้าแม่ค้าไม่กล้าเปิดตลาดตอนเช้ามืดอะ
นี่ค่ะ วันนี้เราเลยส่งคุณนฤทธิ์ บุญนิ่ม ไปตรวจสอบดูหน่อยนะคะ
ที่ตลาดอาหารทะเลคลองสังเขปตำบลบ้านโขดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ
นี่นะคะมันก็จะมีสารพระภูมิเก่ารูปปั้นนางรำรูปปั้นช้างม้าเยอะเลย
ผ้าสามสีสบายนางรำพวงมาลัยคล้องอยู่ที่ต้นไม้
มีรูปปั้นพระแม่ธรณีบีบมวยผมวางอยู่นะคะ
นี่คือหลังตลาดนะคะจุดตรงนี้ล่ะค่ะ
แล้วก็เป็นป่าย่าเป็นอะไรอย่างนี้เนี่ยนะ
เขาก็เลยบอกว่าแล้วเด็กที่ไหนจะมาวิ่งเล่นอยู่ตรงนี้
คือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่เทศกิจมาเก็บออกไปบ้างแล้วนะคะ
นี่คือเหลืออยู่บางส่วนจริงเยอะกว่านี้
คือรูปปั้นกุมารทองกับชุดไทยต้นเหตุที่คนเขาหวาดกลัวกันเนี่ยค่ะ
เหมือนกับนำออกไปแล้วด้วยนะคะ
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับแม่ค้าในตลาด
นางวิมลวันนบน้อมอายุสี่สิบเก้าปี
เธอบอกว่าขายของในตลาดมายี่สิบปี

ไม่นานเนี่ยมีคนนำสารพระภูมิเก่ามาทิ้ง
มีคนนำรูปปั้นต่างมาทิ้ง
ตอนแรกก็ไม่ได้เยอะขนาดนี้ทิ้งกันไปทิ้งกันมาเริ่มเยอะ
เทศกิจก็มาเก็บไปนะคะจะได้ไม่รกไม่สกปรกอะนะ
แต่พอตลาดปิดก็เอาอีกคนก็แอบมาทิ้งกันอีก
ล่าสุดมีคนนำสารพระภูมิและรูปปั้นกุมารทองสองตน
แล้วก็ชุดไทยสีขาวไปทิ้งเอาไว้
คราวนี้แหละพอคนไปออกกำลังกายตีสี่ตีห้า
กำลังจะเปิดร้านกันนี่แหละ คนที่วิ่งออกกำลังกายอยู่เนี่ยนะ
วิ่งไปถามพ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในตลาด
ว่าพี่ลูกใครไปยืนในป่าเด็กที่ไหนก็ไม่รู้
นี่ค่ะแม่ค้าคนนี้นางวิมวลวันบอกว่า
ก็ตอบไปนะว่าจะมีเด็กได้ยังไงไม่มีหรอก
วันต่อมา มีอีกคนที่ไปวิ่งออกกำลังกายไปถามอีก
ว่าทำไมมีเด็กไปยืนอยู่ที่หลังตลาด
โอ้โหเท่านั้นแหละพ่อค้าแม่ค้าเริ่มหวั่นใจว่า
ยังไงเด็กที่ไหนไปยืนไปวิ่งอยู่หลังตลาด
ทีนี้ค่ะ มีอีกนะคะมีคนเห็นเด็กเดินลากเท้าเล่นอยู่หลังตลาด
ทีนี้เขาก็เลยเชื่อว่าอาจจะเป็นกุมารทองที่ถูกนำไปทิ้งเอาไว้แน่
แม่ค้าเริ่มกลัวกันค่ะคุณผู้ชมเขาต้องเปิดร้านกันตีสามตีสี่
ไม่มีใครกล้าเลย โอ้โห กลัวดิหนูมาขายของอะ วันนั้นเจอกับตัวหนูเองน่ะเจอกับน้องสาวอะ เจอแบบ ขายของใช่ไหม เจอไงบ้างอะ
วิ่งแบบลากขาตรงข้างหลังตรงเนี้ยแต่ไม่มีใครมาเลย ใช่ อย่างนี้เลย เออไม่มีเห็นเลยเหมือนลากขา แต่มองไม่เห็นอะไร แต่มองไม่เห็น
ไม่เห็นอะไรมันมืดไปหมดอะแล้วก็เลยบอกน้องสาวว่ากลับบ้านเถอะ
น้องสาวบอกว่ากลับบ้านก่อนเถอะแล้วค่อยมาฟ้าสาง
โดนวันนั้นก็เลยตอนนี้มาฟ้าสางเลย
อยากบอกเขาว่าอย่ามาทิ้งตรงนี้เลยอย่าเอาเขามาทิ้งตรงนี้เลย
เอาเขาไปแบบไปจำเรินที่ไหนก็ได้
เพราะตรงนี้มันที่วิ่งของสาธารณะไง
ที่วิ่งของเขาแล้วคนเขาจะมานั่งเที่ยวก็
บางทีเขาเห็นเขาไม่ค่อยกล้านั่งกัน
ทีนี้ค่ะนางสาวมะลิวัลอายุสี่สิบสองปี
น้องสาวของนางวิมลวันนะคะก็เล่าให้ฟังเพิ่มเติมนะคะ
ก่อนหน้านี้มีคนไปวิ่งออกกำลังกายตอนเช้ามืด
แล้วคนเห็นเด็กยืนอยู่ใต้ต้นไม้ไม่ใส่เสื้อผ้า
คนที่เห็นเขาก็เลยไปขอโชคขอลาบ
แล้วเขาก็ถูกรางวัลกันจริง
ก็เลยนำเสื้อผ้านำของเด็กเล่นนำน้ำแดงไปถวายกันเยอะแยะเลยค่ะ
กันไม่มาเลยเดี๋ยวว่าลูกค้าอีกพักหนึ่งมาใหม่น่ะกัน
แล้วก็เลยพ่อพ่อแบบไม่เอาพ่อไอ่จากมันไปจากกลายขาย
ไม่เคยเจอไงเป็นเด็กผมจุกอะเนอะ
ไม่ใส่เสื้อเขาก็เลยอีกวันนึงเขาก็ทำยังไงไม่รู้

ผ้าเด็กนี่ยืนอยู่ตรงไหนพี่

หนูขนลุกป่ะ ถ้าเดินเข้าไปข้างในก็น่ากลัวเหมือนกันนะศาลเจ้ามันเยอะ ศาลเจ้าเยอะแล้วมี

เห็นอะไรไหม ไม่มีอะ ไม่มีอะ อ่าก็มีมีคนนี้บอก คือเขามาเร็วไงเขาเห็นกันแต่ผมไม่เห็น อ๋อ แต่ส่วนตัวไม่กลัวเนาะ เออครับผมไม่กลัวแต่ไม่ไม่กล้าลบหลู่เหมือนกัน
ทีนี้ค่ะนาริสทีมข่าวของเราก็บอกว่า
บรรยากาศช่วงเย็นก็จะมีคนไปวิ่งออกกำลังกายแบบนี้ค่ะ

นาริสก็ไปคุยนะคะไปคุยกับคนที่ไปออกกำลังกาย
เขาก็บอกว่าก็ไม่เคยเจอนะเพราะว่าเขาไม่ได้วิ่งตอนเช้าวิ่งตอนเย็น
ส่วนใหญ่คนที่เจอคือคนที่ไปวิ่งช่วงเช้ามืดนะคะ
เขาบอกว่าเขาจะเห็นเด็กคล้ายกุมารทองวิ่งเล่นอยู่ใต้ต้นไม้
แต่เขาก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าแต่เขาก็ไม่อยากจะลบหลู่
ถ้ามันเป็นไปได้อะนะ เขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ดีไหมล่ะครับ
อย่านำสารนำกุมารทองอะไรไปทิ้งไว้หลังตลาดไหมล่ะ

คุณลุงเดินแล้วนาริสวิ่งเอา

ตีเนี่ยวิ่งผ่านเนี่ยก็คือนั่งก็นั่งวอร์มอยู่เนี่ย
ทุกวันเห็นเขาบอกว่าช่วงเช้านี่ช่วงเช้าเขาคุยกันนะแต่เรารู้ไม่
เห็นไม่เคยเห็นก็คือว่ามีเด็กวิ่งกันมีอะไรอย่างเงี้ยบางที
อยากให้มันให้มันสวยอย่างเงี้ย คือช่วงเย็นเย็น

คนที่บอกได้ยินเสียงก็อาจจะเป็น
เป็นแมวเป็นหนูเป็นอะไรหรือเราก็ไม่รู้ ไม่รู้ค่ะ

ทุกผู้ชมครับวันนี้คุณนฤทธิ์ก็เลยอยู่ยาว
เห็นบรรยากาศช่วงค่ำนี่ฮะ ก็เนี่ยไปนั่งอยู่แถวนั้นอะที่เขาเอาพวกสารพระภูมิเก่าๆ ตุ๊กตาของเล่น
รูปปั้นเก่ามาทิ้งตรงนี้นะฮะ

แต่เช้ามืดอาจจะเงียบสงัดกว่านี้

มาบูชาแถวนี้ก็มีนะครับ

เขาเห็นกุมารทองวิ่งเล่นเลยอะนะฮะ
ที่มีของเล่นเด็กด้วยเนี่ยนะครับ

ก็มีลมพัดเอื่อย

ในพื้นที่ด้านในเข้าไปอีก
นอกจากตรงจุดที่มีของเล่นตรงนี้นะฮะ

นาริสบอกนะฮะ

มังกรสู้ผีกับทีมงาน

หลังจากที่รู้ข่าวได้ยินข่าวนะครับ

ตั้งใจมาดูนะครับมาสำรวจพื้นที่

เป็นค้อนคู่ใจค้อนที่พันด้วยโซ่

ที่คนเอามาทิ้งเนี่ย นี่ฮะ ค่ะ

ก็สืบเนื่องมาจากเรื่องพวกนี้ใช่ไหม

อย่างนี้เลยฮะ

เดี๋ยวอะไรที่พอจะเอาไปทิ้งให้ได้เนี่ย

เดี๋ยวทางเทศบาลเขาอาจจะมาขนไปทิ้งให้ต่อ
มันเป็นที่มาของอัตลักษณ์ของความกลัวครับหากไม่มีสิ่งเหล่านี้ปุ๊บความน่ากลัวแล้วก็เรื่องผีผีเรื่องสยองเรื่องอาถรรพ์ก็คงจะไม่เกิดครับผมแต่แนะนำว่าอย่าทำตามนะครับถ้าเป็นพวกพระพุทธรูปแตกหักผมก็จะไม่แตะไม่ยุ่งครับ
แต่อะไรที่มันไม่ใช่ครับ ถ้ามันใหญ่

ในข่าวบอกว่ามีสองไม่รู้อยู่ไหนครับ

มันก็คือที่มาของต้นต่อของอัตลักษณ์แห่งความกลัวทั้งหมดครับผม
บางคนก็เห็นวิ่งเล่นวิ่งอะไรก็คือ
ก็อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณด้วยครับผม

แต่แต่สำหรับมุมมองของผม
แล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนมองว่า

หรือถ้าอยู่ที่บ้านหรืออยู่บนหิ้งก็อาจจะเป็นเพื่อนแก้เหงาได้

แต่ว่าตรงนี้คือพื้นที่สาธารณะครับผมและอีกอย่างหนึ่ง
ใครก็ไม่รู้เอามาทิ้งครับวิงวอนต่อหน่วยงานให้เอา
ก็จะมีคนเอามาทิ้งอยู่อย่างนี้ครับต่อให้มีคนมาเก็บมาทุบไปก็ไม่จบไม่สิ้นครับขึ้นป้ายประกาศเลย ไม่ได้มีอะไรหรอก นี่ฮะก็ไปเจอพอดีนะฮะ
คือขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลอันนี้ถูกต้อง
แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับแล้วแต่ท่านแต่ละท่านด้วย
บางคนเขาไม่เชื่อก็มีแต่เขาไม่อยากให้ทุบแบบนี้ก็มี
อยากให้เจ้าหน้าที่เก็บไปจะไปทำลักษณะแบบไหน

เพราะว่านี่คุณก๊อตดากอนอะไรเขาก็มีความเชื่อของเขาอีกอย่างหนึ่งนะฮะ
แต่พื้นที่ตรงนี้ครับข้อมูลที่เราได้มานะครับ
คือจะมีคนขับรถนะแล้วก็เอาพวกสารพระภูมิเก่ารูปปั้นกุมารทอง
รูปปั้นต่างนานาที่เหมือนกับที่บ้านเราไม่ใช้แล้ว
เราเชิญออกแล้วเก่าแล้วอยากจะเปลี่ยนแล้ว
มาทิ้งตรงเนี้ยเป็นประจำทางเทศบาลเทศกิจในพื้นที่
เขาก็ต้องมาคอยเก็บไปเป็นประจำแต่คนก็ยังเวียนเอามาทิ้งอยู่เรื่อย
เนี่ยฮะ สารเก่าๆอันนี้สารแบบสารเจ้าของจีนเนี่ยก็เอามาทิ้งกัน
เหมือนกับคงไม่รู้ว่าจะทิ้งที่ไหนใช่ไหมฮะเนี่ยฮะรูปปั้นพญานาคก็มี
พอคนเห็นเริ่มไปทิ้งชิ้นหนึ่งก็เลยมาทิ้งเงินต่อต่อต่อต่อต่ออย่างนี้
คือความจริงแล้วเนี่ยแจ้งเทศบาลเขาจะมีพนักงาน
ที่มาคอยเก็บขยะในพื้นที่ดูแลให้พวกเราเนี่ยบอก พี่เขาก็ได้ ค่ะ
ใช่ให้เขาช่วยหน่อยนะ ว่าจะเอาไป ทิ้ง เดี๋ยวเขาไปแล้ว มีวิธีการของเขา
เขาจะไปจัดการของเขานะฮะให้เรียบร้อยกว่านี้สบายใจกว่านี้นะครับ